คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ใครดูเราบ้าง
อะเรื่องของไฟสีเขียวที่มันอยู่บนต้นโพสูง

เออวันนี้เราเลยพิสูจน์สรุปหาคำตอบมาให้ได้แล้วครับ
นี่ดูกันก่อนมืดเพราะว่าบางคนยังไม่รู้ไม่ได้ดูเมื่อวาน
เล่าให้ฟังครับคุณผู้ชมที่บ้านร้างแห่งหนึ่งในตำบลคลองข่อยอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ชาวบ้านเข้าไปพบกับไอ้ดวงไฟเขียวที่มันอยู่บนต้นโพสูง
หลายคนเชื่อว่ามันคือจิตวิญญาณของพญานาคหรือไม่ก็เป็นดวงจิตของกุมารของเจ้าของบ้านที่เคยเลี้ยงเอาไว้

ชาวบ้านเขาไปกันเยอะแล้วไปกันตอนกลางคืนด้วยนะต้องไปหลายคนไปคนเดียวไม่ได้กลัว

แต่ไปหลายคนก็ยังดีอย่างหนึ่งเขาใส่หน้ากากเห็นไหมสวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนครับ
เอาล่าสุดทีมงานของเราก็ติดต่อไปยังคุณสืบพงศรีวิกฤตคนรับจ้างตัดแต่งกิ่งต้นไม้
ชาวบ้านเขารวมตัวกันเลยนะบอกว่ารวมกันมาจ้างคุณสืบพงศ์นี่แหละ
มาปีนต้นไม้ต้นนี้เพื่อไปพิสูจน์ดูเพราะย่านนั้นแถวนั้นไม่มีใครใจถึงเข้าคุณสืบพงษ์แล้ว
แต่สื่อพงศ์บอกถ้าจะให้ขึ้นจ้างไหมถ้าจ้างเดี๋ยวจะขึ้นไปให้
เป็นอาชีพเขา ก็เป็นอาชีพเขาไง
อ้าวคุณสืบพงศ์รับจ้างมาแล้วแต่ก่อนจะขึ้นขออนุญาตแล้วกัน
จุดทูบเก้าดอกบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
ก่อนจะขึ้นเอ้าใช่ไหมล่ะ ใช่
มันก็ต้องแบบว่าให้ความ เคารพ ขออนุญาตกันก่อนมีบ้าง เออ
จากนั้นครับคุณสื่อพงศ์เริ่มปีนขึ้นไปตามกิ่งต้นไม้ของต้นโพ
ไปจนถึงจุดที่มันพบไฟประหลาดนั่นแหละครับ
คุณสืบพงศ์ก็ตะโกนบอกชาวบ้านเลยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว

ไม่ใช่เจอผี เจองูงู ไม่มีไม่มีงูไม่มีงูล้อเล่นล้อเล่น เจออะไร
เรื่องของเรื่องครับคุณผู้ชมปีนขึ้นไปเนี่ยเขาบอกว่าไปเจอกับ
ไฟเลเซอร์สีเขียว เอ้า
อารมณ์แบบไฟอย่างนี้ที่มันอยู่ตามผับตาม

อารมณ์ประมาณนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันน่าจะถูกยิงข้ามมานั่นแหละ
มันน่าจะแบบมาติดด้วยความบังเอิญ โอ้โหตก
อกตกใจ เห็นไหมมันบอบแบบบอบแบบ อ๋อนี่ไง
ลองเอามือบังดูก็คือเห็นแสงสีเขียวจริง

ต้นกล้วยศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทันที เอาจริงนะอีกนิดนึงก็คือ
ฉายหนังกลางแปลงบนนี้ได้แล้วอะ
คุณอย่าไปว่าเขาเรื่องของเรื่องครับคุณผู้ชม
วุฒิพิมพ์สุภาพอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้านนั่นแหละฮะ
เขาบอกว่าไอ้ไฟเลเซอร์เนี่ยมันสรุปมันยังไงดี
เอาไปลองฟังเหตุผลจากเขาดูครับ
นะครับติดมาสี่ปี ไฟเนี่ยที่ที่ติดตั้งเราติดตั้งมานานขนาดไหน ประมาณสี่ปีแล้วความมุ่งหมายก็คือให้มันมัน
เหมือนไฟกระพริบตามบ้านต่างๆ แต่วันนี้มันเป็นเลเซอร์ ผมเป็นคนชอบเลเซอร์ เพราะว่าการเที่ยวเตร่การ entertain เข้านะเข้าบาร์ผมเข้าบาร์

รักมาเยอะ ก็ทำให้มีความสุขแล้วก็ชอบมัน ผมขอโทษด้วยครับที่ทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ขอโทษ ขอโทษละกัน คือ เอาจริง ๆ นะ เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรคุณ คือเขาก็บอกว่าเขาชอบการไปเที่ยวไปสนุกสนานแสงสีเสียงเงี้ย เออ
เขาก็อยากให้มันมีฟงมีไฟอะเนาะ
ในจังหวะนั้นมันคงจะมีการยิงขึ้นไปบนต้นไม้ก็เลยติด
ด้วยความไม่ได้ตั้งใจนะมันไม่รู้ว่าขึ้นไปอีท่าไหนแหละ
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยพอชาวบ้านเขารู้แล้วก็คลายสงสัย
ส่วนทางเจ้าของบ้านก็บอกว่าเอางี้ละกัน
เพื่อไม่ให้เกิดการเข้าใจผิด
ไม่ให้เกิดในเรื่องแบบนี้อีก
เดี๋ยวจะจัดการเจ้าไฟเลเซอร์ไปในทิศทางที่มันถูกต้อง

ว่าเห็นมาตั้งหลายเดือนแล้วเป็นอย่างนี้ประจำ
ก็เปิดทุกวันนะคะ
เอาจริงเจ้าของบ้านเขาบอกว่าติดมาสี่ปีใช่ไหม

ไม่แต่มุมองศาอาจจะเปลี่ยน

ผมผมตายกลางรายการอีกแล้ว
คุณชอบฆ่าผมกลางรายการอยู่เรื่อยเลย
ไม่ก็คือเขาอาจจะเพิ่งปรับเปลี่ยนมุมองศา

จ้ะไม่เป็นไรไหว้พระเถอะ เคลียร์นะเรื่องนี้